คดีของนางสาวนิชานะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ

ตกลงแล้วนางสาวนิชาหรือว่าน้องอัตอมนั้น
เป็นแพ้หรือว่าเป็นแกะกันแน่นะครับ
จากกรณีที่ถูกแก๊งคนร้าย

แล้วก็หลอกให้เหยื่อโอนเงินเข้ามาส่วนการสอบปากคำนางสาวนิชานานกว่าสิบสองชั่วโมงถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับทำให้ตำรวจชุดสืบสวนกำลังเร่งลงพื้นที่หาพยานหลักฐาน
เพิ่มเติม ติดตามจากรายงานครับ

นำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร

ขอบคุณที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้าย

เธอจึงปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน

โดยบอกเพียงสั้นว่ามาสอบปากคำ
เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากที่สุด

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหกล้านในบัญชี

และนางปวีนาสิงหาวิบูลย์
ผู้นำบัตรประชาชนของนางสาวนิชาไปเปิดบัญชี

ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

สถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง

อย่างเร่งด่วน ตามคำให้การของ

จะได้ความชัดเจนทั้งหมดภายในวันพรุ่งนี้
ส่วนนางปวีนาถูกตำรวจแจ้งสามข้อหา

นำบัตรประชาชนของผู้อื่นไปใช้

เป็นผู้นำบัตรประชาชนของบุคคลอื่น

เช่นเดียวกันกับนางสาวเจรติสายสิน
ที่ถูกแจ้งสามข้อหาก่อนปล่อยตัวไป

และนางสาวพรมพรพงษ์เจริญคุณากร

ได้ถูกควบคุมตัวไว้ตามพระราชบัญญัติ

ระหว่างการซักถามในประเด็นต่าง
แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหา

กฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่า
มีส่วนคล้ายกับแก๊งโรแมนสแกรม

ทั้งสองแก๊งมีความเชื่อมโยงกัน

เธอเป็นแพะหรือเป็นแกะกันแน่